คลิปนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จีนนะคะชายชาวจีน
ก้มหน้าก้มตากดโทรศัพท์

สุดท้ายรถพุ่งมาชนจนชายคนนี้นะคะ
กระเด็นไปนับสิบเมตรไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยค่ะ

เขาเดินก้มหน้าก้มตาก้มหน้าก้มตา
เป็นทางม้าลายนะคะแต่ไม่มองรถเลยนะคะ
จนรถขับมาแล้วก็เนี่ยค่ะพุ่งชนจนกระเด็นไปเลยนะคะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำของคืนวันที่ สิบแปด มีนาคม
ที่ผ่านมาบริเวณสี่แยกในเมืองไทโจมณฑลเจียงซู
ตำรวจท้องถิ่นก็ไปที่จุดเกิดเหตุ
แต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุไม่เจอคนเจ็บที่โดนรถชนนะคะ
เจอแต่รถเพราะว่าคนเจ็บได้นำตัวส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อย
ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบคนขับรถค่ะ
ไปตรวจวัดหาปริมาณแอลกอฮอล์ปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้เมาอะไร
คนขับรถบอกว่าก็ขับรถมารถคันหน้าขับผ่านไปเฉยเขาเองก็ไม่เห็น
เห็นอีกทีคือเนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้ก็เดินก้มหน้าก้มตาไม่มองรถเลยนะคะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นทางม้าลายก็ตามแต่เขามองไม่เห็น
คนขับรถบอกเขามองไม่เห็นจริงผู้ชายคนนี้เดินข้ามถนนไป
ก็เลยต้องมีการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงกันอีกครั้งหนึ่ง
ทางม้าลาย คนขับรถก็ต้องหยุดอยู่ แล้ว ครับ
สองคนข้ามถนนก็ต้องมองรถด้วยนะไม่ใช่เห็นว่าเป็นทางม้าลาย
หน้าก้มตาถูกต้องต้องดูทั้งสองฝ่ายค่ะ
ผู้ชายคนที่ข้ามถนนเนี่ยรู้แค่นามสกุลว่านามสกุลหวัง
ตอนนี้อาการก็คือกระดูกหักหลายที่นะคะ
คุณหมอบอกว่าพ้นขีดอันตรายแล้วอย่างที่บอกว่าต้องหาสาเหตุ
อุบัติเหตุนี้อีกครั้งว่าใครจะผิดกันแน่
คนข้ามถนนทำไมไม่มองถนนไม่มองรถเลย
คนขับรถก็เห็นแล้วว่าเป็นทางม้าลายทำไมไม่หยุดรถนะคะ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่นำมาเตือนโดยเฉพาะเตือนตัวเองด้วย
ดิฉันเคยกดโทรศัพท์กระจกใสค่ะ
ชนกระจก อืม ค่ะ ชนเลย อืม อันตรายค่ะ อืมนะฮะอุบัติเหตุอยู่ ใกล้ใ กล้ตัวแบบทุกขณะทุกวินาทีดังนั้นระมัดระวังนะครับ
ใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์และพยายามหลีกเลี่ยง
เวลาเราจะเดินจะทำอะไรก็ตามแต่บางทีสมาธิเราเนี่ย
โฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งทำให้อาจจะพลาด
หรือว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดภัยต่างตามมาได้นะครับ